เอาไปดูเรื่องของปลาช่อนกันบ้างเขาบอกว่าปลาช่อนตัวนี้พุงมันย้อย
ใหญ่ผิดปกติเอาดูสิ ใหญ่ป่องสักขนาดนี้เหมือนกับคนท้องเลยครับอุ๊ย ค่ะ
อะไรอยู่ในพุงมันอะ อะภาพนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้น คะ กินอะไรไป อะ
คลิปนี้เนี่ยเราได้มาจากแฟนเพจเฟซบุ๊กนะฮะ
ที่ใช้ชื่อว่าเด็กใต้ป้ายพัทธลุงมั้ง
นั่นแหละตั้งชื่อมาน่าสนใจจริง
เออเอาเขาว่าอย่างนี้ดิเอาเป็นแฮชแท็ก
แฮชแท็กเด็กใต้ป้ายพัทธลุงครับผม
ครับ พี่เบา พี่เบ้าครับ พี่บ่าวพี่บ่าวเอา คลิปนี้มาลงให้เราได้ดูกันนะ
ได้แลตาแลตา เออเอาไปดูกันหน่อยในโพสต์นี้ เออแลแล
เขาบอกว่าเขาจับปลาช่อนออกมาจากตะข่ายดักปลา

แต่เรื่องของเรื่องที่เขาตกใจก็คือเฮ้ย
ทำไมมันพุงใหญ่ได้ขนาดนี้ มันเป็นอะไรอะคะ
เกิดมายังไม่เคยเห็นปลาช่อนลักษณะแปลกประหลาดอย่างนี้
ก็ต้องไปดูกันหน่อยเขาก็สันนิษฐานกันไปเยอะ
มึงท้องเปล่าท้องเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ไหมถ้าท้องก็ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
มันออกเป็นไข่มันไม่ได้ออกรูปเป็นตัวไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่ามันกินอันนี้มัน

กินอะไรไปแล้วมันก็แบบไม่รู้ กินลูกบอล

ด้วยความที่ว่าเจ้าของคลิปเขาก็ไม่ได้มาเฉลยเนาะ
ว่าเขาได้ผ่าพิสูจน์ดูไหมอะไรยังไง
แต่ชาวเน็ตเขาก็มาให้ข้อมูลที่น่าสนใจ นี่ไง

มันอาจจะเกิดจากน้ำเนี่ยนะฮะ

แล้วตัวปลาช่อนเนี่ยมันต้องกักเก็บอาหารที่เวลามันอยู่ใต้ตมใต้โคลนตม

โคนตมเอาไว้ในพุงของมันหรือเปล่า

มันทำให้ปลาช่อนสามารถอยู่ได้ในพื้นที่

นี่คุณไม่เคยเป็นเต่าอะ
เรามานั่งคิดจินตนาการดูสิน้องใบตอง
บอกว่าเป็นเมนที่มีสาระเขาอาจจะรู้จริงก็ได้

มันอาจจะเหมือนมีน้ำมีอาหารตอนที่มันจำสินอยู่ในนั้น ค่ะ
ไม่รู้ผู้รู้มาตอบทีเรื่องของปลาช่อน เพราะว่า เราทั้งสามคนก็ไม่เคยเป็น เออไม่ รู้จริงๆอะไม่ ไม่เคยเป็น